ใครได้ติดตามข่าวสารตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์มามา

ว่าหลายจุดหลายพื้นที่ได้เกิดความเสียหายที่เป็นผลพวงมาจากพายุฤดูร้อน
ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องของพายุฤดูร้อน
แต่สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรายังคงไว้วางใจไม่ได้
ดังนั้นร่มแบบนี้ยังถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ยังคงต้องพกติดตัวไว้สม่ำเสมอ
กรมบุตุนิยมวิทยาประกาศให้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
เนื่องมาจากปัจจัยตัวสำคัญอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ตอนนี้ค่อยถอยออกจากเมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับยังมีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวที่ยังคงเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเรา
นั่นก็หมายความว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนและฝนที่ตกมานั้นยังมีโอกาสที่จะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงพายุ ลูกเห็บนะครับที่ยังคงสามารถสร้างความสูญเสียได้อย่างต่อเนื่อง
โดยยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้
ปัจจัยหลักที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ

ก็คือเรื่องของกระแสลมที่จะเคลื่อนที่มาปะทะกัน

กระแสลมทิศทางแรกเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
รวมไปถึงอ่าวไทยพัดเข้ามาปกกลุ่ม
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลนี้เต็ม

เข้ามาครับเน้นมาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบน

แล้วถ้าหากเราพิจารณากระแสลมในระดับสูง ห้า กิโลเมตรขึ้นไป
ก็พบว่ามีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ยังคงเคลื่อนที่พัดผ่านบริเวณดังกล่าว

ขึ้นสู่ชั้นบนก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพื้นที่ไหนบ้าง
ที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์
เรื่องของฟ้าฝนที่ยังคงต้องเฝ้าจับตากันต่อไป
ยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ดังนั้นจังหวัดที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอของผู้ชม
ณขณะนี้เป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง

ใครที่มีโครงสร้างที่ไม่แข็งแรง
คงต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
โดยถ้าหากเราตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่าจากสถานการณ์ฝนที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้นั้น
พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นจุดเดิม
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
โดยจากการคำนวณตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้เป็นต้นไปครับ
สังเกตว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณตอนล่างนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จากอีสานตอนล่างแล้วอีสานฝั่งตะวันออก
พื้นที่เดิมที่ยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนนั้น
ยังคงเป็นพื้นที่ที่เฝ้าจับตาอย่างต่อเนื่อง
จากการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ

เริ่มขึ้นสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม
และมีแนวโน้มว่าฝนในปีนี้จะตกมากกว่าปีที่ผ่านมา
นี่คือสถานการณ์ฟ้าฝนที่เรานำมาจับตาในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ